สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกียรติสมนะครับ
เที่ยงวันนี้เริ่มกันที่บรรยากาศการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพนะครับ
ซึ่งปีนี้มีผู้ลงชิงตำแหน่งสองคนจากสองค่าย
ติดตามได้จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอาคารการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ บรรดาโปรกอล์ฟที่มีสิทธิ์
ลงคะแนนต่างเดินทางมาร่วมกันใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพแห่งประเทศไทยที่มีขึ้นที่การกีฬาแห่งประเทศไทยวันนี้ครับ สมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพจัดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี วาระสำคัญในวันนี้ก็คือการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพหลังจากที่โปรหลุยส์นายชัยพัฒน์สุนายนหมดวาระลงและตัดสินใจไม่ลงสมัครรับเลือกตั้ง
สำหรับผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งในครั้งนี้เบื้องต้นมีสองท่านครับ
ท่านแรกคือนายเมธีสุทัศน์ณอายุทยาหรือโปรเอ็กซ์
ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทสิงคอร์ปอเรชั่นในการลงเลือกตั้ง
พร้อมด้วยโปรกอล์ฟชื่อดังอาทิเช่นบุญชูเรืองกิจ
และโปรอาร์มกีรเดชอภิบาลรัฐครับที่เป็นฐานเสียงสำคัญ
ส่วนอีกท่านหนึ่งก็คือดรสันติภาพเตชวนิต
อดีตผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยที่มีฐานเสียงสำคัญคือ
บริษัทไทยเบเวอเรสมาร์เก็ตติ้งจำกัด
สำหรับการเลือกตั้งนายกสมาคมนั้นจะอยู่ในวาระที่ห้าของการประชุมวันนี้นะครับ
ซึ่งในวาระแรกนั้นการประชุมนั้นก็เริ่มขึ้นเมื่อเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาที่ผ่านมาครับ
ส่วนการลงคะแนนนั้นจะใช้วิธีการลงคะแนนลับ
ด้วยการเข้าครูหาจากสมาชิกที่มีสิทธิ์ลงคะแนนทั้งสิ้น สี่ร้อยยี่สิบห้า คน
จากผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนทั้งหมด หกร้อยยี่สิบแปด คนครับ
คาดว่าในวันนี้ครับในช่วงบ่ายจะทราบผลของการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพครับว่า
ใครที่จะได้เป็นนายกสมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพคนใหม่ครับ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ